มัยเรียนเนี่ย คุณมีคุณครูคุณครูที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ถ้าเป็นคุณครูที่ดีเราก็นำเสนอให้
แต่ภาพนี้น้องภูมินะคุณผู้ชมนั่งเรียนอยู่
ก็ทำการบ้านไปข้อไหนน้องก็ทำไม่ได้

ระหว่างนั้นพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณครูคนนี้ชื่อครูบันเลงทำแบบนี้
โอ้โหคุณผู้ชม ตอนแรกตอนแรกก็

ล้มจากเก้าอี้ลงไปคุณผู้ชมแล้วน้องภูมิก็ลุกขึ้นมายืน
ยืนตรงเลยนะเผชิญหน้ากับครูครับ

เหตุเกิดในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลถ้ำกระต่ายทองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
แล้วคุณแม่ของน้องภูมิเนี่ยชื่อคุณแม่สายทิพย์อายุสี่สิบสี่ปี
เอามาลงโซเชียล แล้วคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
นี่เสื้อขาวนี่น้องภูมิทางขวานี่คุณแม่
น้องภูมิเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
น้องเขานั่งเรียนวิชาการศึกษาค้นคว้าและการสร้างองค์ความรู้
ครูประจำวิชาชื่อว่าครูบันเลงก็เดินมาด้านหลัง
ตอนนั้นเนี่ยน้องภูมิเขาบอกเขานั่งทำงานตามที่ครูสั่งอยู่
ครูสั่งให้ทำงานกลุ่ม น้องภูมิก็ยอมรับว่าผมมาเรียนไม่เก่ง
ผมทำได้แค่บางข้อไงก็เลยเอามือถือขึ้นมาค้นหาข้อมูลบนโต๊ะ
ทำได้ที่เท่าเท่าที่ทำได้อะ ที่เหลือที่ทำไม่ได้ตั้งใจว่าจะรอดูจากเพื่อน
จู่ครูบันเลงเข้ามาข้างหลังมาล็อกคอ กระชากจนผมเนี่ยอืม
หงายหลังหัวฟาดพื้นไปเลยเนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่า
ผมเนี่ยเอามือถือขึ้นมากดเล่นไม่ได้ทำงาน
เนี่ยพี่ตอนนี้ผมยังเจ็บต้นคออยู่ยังมึนหัวอยู่
ผมไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับครูบันเลงมาก่อนเลยนะ
บอกว่าตอนแม่เห็นคลิปว่าลูกเนี่ยโดนคุณครูบันเลงทำร้ายแบบนั้น
โอ้โหแม่ตกใจมองว่าครูบันเลงทำเกินไป
เบื้องต้นตำรวจก็ไม่ใช่ตำรวจขออภัย
โรงเรียนเชิญมาไกล่เกลี่ยครับ
ตอนแรกครูที่ทำก็คือครูบันเลงยังไม่ยอมรับ
แล้วสั่งให้เพื่อนนักเรียนหญิงสี่คนมาเป็นพยานให้ว่า

ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือลุงของน้องภูมินะลุงไม่พอใจ
ฉุนขาดเลยนะ ฉุนขาดพี่เบิร์ตไปถึงโรงเรียนจะเอาเรื่องกับครูบรรเลง
แต่ครูบันเลงไม่ยอมรับว่าทำมาสิ
ลุงก็เลยโมโหจัดเลยครับเลยมีการด่าทอกันโต้เถียงกัน
สุดท้ายครูบันเลงยอมจำนนเมื่อได้เห็นคลิปครับ แต่อันนี้คำบอกเล่าจากคุณแม่สายทิพย์นะ
ของน้องภูมินะเขาบอกว่าคุณครูก็ไม่เห็นขอโทษเลย
และเพื่อนของลูกที่ครูบันเลงให้มาเป็นพยานเนี่ย แชทมายอมรับกับน้องภูมิในภายหลังว่า
ก็ครูบันเลงบังคับให้พวกเธอไปเป็นพยานให้
เบื้องต้นครับคุณแม่สายทิพย์ไปแจ้งความที่สภ.พรานกระต่าย

ถ้าครูทำผิดแล้วมาขอโทษไหว้สวยรัวกระเช้าเนี่ยมันไม่ใช่
ถ้าลูกภูมิลูกของฉันเนี่ยเจ็บมากไปกว่านี้ใครจะรับผิดชอบ
ส่วนที่ครูบันเลงบอกว่าก็ภูมิลูกเธอก้าวร้าว
แม่ยืนยันว่าไม่จริงครับ